เพราะว่าก่อนหน้านี้โอ้โหเกิดเป็นเหตุการณ์แบบนี้นะครับว่า
ในการที่จัดทำพิธีเปิดเมือง
หรือว่าการจัดทำพิธีก่อนที่จะมีงานมหัศจรรย์เมืองช้างสุรินเนี่ย
ปรากฏว่าจริงแล้วท่านผู้ว่าเองนะฮะ
ต้องมีการทำบุญศักระสิ่งศักดิ์สิทธิ์
และประกอบพิธีพรามกับ สิบ สถานที่ที่สำคัญ
แต่ปรากฏว่าใครมาขโมยซีนรู้ไหมฮะ
ซีนใหญ่ในพิธีเปิดเมืองสุรินทร์ในครั้งนี้
กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของชาวสุรินทร์เอง
แล้วก็หลายคนที่เห็นข่าวนี้นะครับบอกโอ้โห

แต่ทำไมต้องมีการทำศัยศาสตร์อะไรแบบนี้นะฮะ
แล้วก็มีร่างทรงอะไรมาเยอะแยะเลยแบบนี้นะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะเพราะว่าที่สุรินเนี่ย
เขาเตรียมจัดงาน หกสิบเอ็ด ปีมหัศจรรย์
งานช้างสุรินวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบหก ธันวาคมนะครับ
และเพื่อให้งานสำเร็จรุล่วงไปด้วยดี
ก็จะมีการประกอบพิธีบวงสวงสิ่งศักดิ์สิทธิ
ทั้งสิบสถานที่เมื่อวันที่หนึ่ง
ขออภัยครับเมื่อวันที่สิบห้าธันวาคมที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งต่อมาปรากฏตามสื่อต่างเป็นข่าวแบบนี้แหละฮะ
ว่ารือศรีเอยจอมขมังเวทเอ่ย
มาช่วยในการทำพิธีอย่างมากเลย
ผู้ว่าก็อยู่ทำไมผู้ว่าปล่อยแบบนี้นะครับ
ทีนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ผู้ว่าสุวพงศ์กิติพัฒน์ พิบูล
ออกมาแถลงข่าวเมื่อวานตั้งโต๊ะเล็กๆแถลงข่าวกับนักข่าว
บอกว่าผมเองมีความตั้งใจและเจตนาดี
ในการจัดทำพิธีครั้งนี้ยืนยัน
ไม่ใช่เป็นการประกอบพิธีกรรมทางศัยศาสตร์
แต่อาจมีบุคคลซึ่งเคยกระทำผิด
มาร่วมอยู่ในพิธีดังกล่าวด้วย
อาจจะทำให้ความรู้สึกหรือภาพที่ปรากฏ
ทำให้คนไม่สบายใจโดยเฉพาะพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์นะครับ
แล้วก็ผู้ว่าบอกแบบนี้
บอกว่าจริงกำหนดการจะมีแต่พิธีพราม
ถึงผมเนี่ยเพิ่งมารู้ว่าจะมีกำหนดการที่มีฤษี
มีจอมขมังเวศมาทำพิธีก่อนพิธีแค่สิบนาที

แล้วก็จะมีการประกอบพิธีใหม่
ล่าสุดเมื่อเช้าที่ผ่านมาเก้าโมงครึ่ง
ที่บริเวณลานพระยาสุรินพักดีศรีนรงจางวาง
ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์พร้อมด้วยคณะและประชาชน
ได้มาร่วมประกอบพิธีบวงสวง
ขอขมาพระยาสุรินทรภักดีศรีนรงจางวาง
และเจริญพระพุทธมนต์ทำบุญเมืองสุรินทร์
เพื่อปัดเป่าสิ่งไม่ดีให้ออกไปจากเมืองสุรินทร์นะครับ
เป็นพยานว่า ข้าพเจ้าทั้งหลายขอขมาต่อสิ่งที่ได้ประมาท
ไป พร้อมทั้งนี้ได้จัดเครื่องบวงสรวงสักการะอันเป็นมงคลทั้งหลายทั้งปวงนี้ถวายแด่ท่าน พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวาง นี่แหละฮะเหมือนเป็นการจัดพิธีใหม่อีกหนึ่งรอบเลยนะครับ

ว่าบอกว่าคือเรื่องเก่ามันเกิดไปแล้ว
ผมก็ขอรับผิดชอบแสงความรับผิดชอบนะครับ
แล้วก็บอกกับผู้สื่อข่าวของเราบอกโหตอนทำพิธีครั้งใหม่เมื่อเช้านี้
ท้องฟ้าแจ่มใสไม่มีแดดร้อนจัด
เหมือนวันที่ทำพิธีเปิดบ้านเปิดเมืองในวันนั้นนะฮะ
ท่านเปิดรับคำขอขมาในครั้งนี้แล้ว
และต่อไปเมืองสุรินทร์ก็คงจะมีแต่
ความสงบสุขร่มเย็นรุ่งเรืองต่อไปนะครับ

แต่ว่างานของเขายังจัดอยู่นะฮะ สิบห้าถึงยี่สิบหก ธันวาคมนี้